ไปกันหวยอลละเวงเกิดขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่านไปบ้าง แล้ว มินที่อ่านไปบ้างหรือยังแม่ เท่า แจ้งจับหลานสะใภ้ไง

ดีใจดีอกดีใจกันใหญ่เลย

คือเหมือนเขาบอกเขาซื้อไว้หกใบแล้วก็เหมือนกับฝากหลานสะพ้ายไว้
ทีนี้ให้ไปตรวจอะไรอย่างเงี้แล้วประตูบอกเออไม่ถูกนะ
แต่เหมือนเขาบอกว่าฝากไปหกได้คืนมาแค่สี่
แต่เขาจำได้อะอีกสองใบนั้นน่ะ

เกิดขึ้นที่ไหนกาญจนบุรีว่ะหวยเมืองกาล อีกแล้ว

หวยเมืองกาญอีกแล้วแต่คราวนี้ไม่ใช่สามสิบล้าน

ใบก็น่าจะสิบสองล้าน สิบสองล้าน

นะฮะคือเอาง่ายง่ายว่าวันนี้คุณรณรงค์แก้วเพชรก็โพสต์ภาพข้อความรางวัลที่หนึ่ง
วุ่นอีกแล้วเพื่อนบ้านกล่าวหาว่า
อมลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดที่สองพฤษภาคมเนี่ย
ในที่สุดแม่มาเลยมาเลยจุดทูบจุดทูบ

ยังไม่เชื่อเพื่อนบ้านมาจุดทูปสาบแช่งด้วย
เท่านั้นไม่พอเผาพริกเผาเกลือกันใหญ่เลย
นะที่สำคัญเผากันอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
จนแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงอะจนปัญญาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันต่อไป
เลยเป็นแฮชแท็กหวยเมืองกาญแฮชแท็กลอตเตอรี่อลเวอลวนนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกสรวิทย์บัวกลิ่นเนี่ย
ผู้กำกับสพนปลือเขาเปิดเผยว่า
มีผู้มาแจ้งความโดยอ้างว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
อยู่ดีเนี่ยหายไปนั้นถามเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ได้เรียกผู้ที่ถูกกล่าวหารวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย
มาสอบสวนแล้วแล้วก็ได้ทำหนังสือไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อันนี้คือยังไงถ้ามีคนเอามาขึ้นอย่าเพิ่ง ให้เงินนะอย่าเพิ่งให้เงินนะอืม ค่ะ
เพื่อสอบถามถึงการขึ้นรางวัลงวดวันที่สองพฤษภาคม
รวมถึงขอความร่วมมือให้คู่กรณีเนี่ยอย่างแรกคือ
นำสมุดบัญชีเงินฝากมาแสดงด้วย
ว่ามันมีไปขึ้นเงินหรืออะไรยังไงไหม
คือนางแสงทองศรีอัชชาเนี่ยอายุห้าสิบสามปี

หลังจากหวยออกประมาณสักห้าโมงเย็น
โมงเย็นเนี่ยป้าจี้ก็ได้เดินมาที่บ้าน
เพื่อมาไหว้วานให้หนูช่วยตรวจรางวัลให้หน่อย
โดยมีลอตเตอรี่มาเนี่ยสามใบ
ก็คือเลขท้ายห้าเก้าเก้ากับหก
เมื่อตนตรวจดูเลขท้ายสามตัวล่าง

ก็ส่งลอตเตอรี่คืนไปอันนี้เขาเล่าว่าอย่างนั้นนะ

ที่เดินกลับมาด่าตนพร้อมกับจุดทูปสาบแช่ง
บอกทำไมขโมยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งฉันไปทำไม

ด้วยความไม่สบายใจจึงเดินไปบอกลูกชายป้าจี้ว่า

ตนเป็นคนขโมยลอตเตอรี่ดังกล่าวไป

ตนเลยบอกเอาอย่างนี้ด่ากันเยอะเหนื่อย

เพื่ออะไรเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ถูกด่าอีกยืนยันว่าไม่ได้ขโมย

แล้วก็ป้าเขาบอกเขานำลอตเตอรี่เนี่ยห้าใบ

พร้อมกับยืนยันว่าตนเนี่ยซื้อลอตเตอรี่มาเจ็ดใบ

ซึ่งใบที่ไม่ถูกรางวัลส่วนใบที่ถูกรางวัล
ถูกนางแสงทองขโมยไปแล้ว

เพราะตนเองเนี่ยจดเลขที่ซื้อเอาไว้

แล้วอีอีอีห้าใบมันเอาเอาคืนมา อื

ขาดซะหน่อย แล้วยายมารู้ว่าถูกหวยตอนไหน

รอใบทินมาใบหวยมาด้วยนะ

อยากได้ได้มาก็แบ่งกันไปเลย

หาอะไรนะคะ ก็เอาคืนให้เขาไป
เขาก็กลับไปบ้านได้อีกประมาณ

ไปตรงไหนเขาก็ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังไปทั่ว

ถ้ามีจริงไปเทียบต้นคั่วก็จะรู้ว่าในใน

มันมีเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่จริง

แผงของคนนี้มันมีรางวัลที่หนึ่งอยู่จริง

แล้วมันใช่ใบที่ป้าจีแกซื้อเปล่า
ก็คือต้องรอดูเรื่องของคนที่เอาเงินไปขึ้น
รอบตัวก็ต้องไปนั่งเช็คกันหมดว่ามันหายไปเท่าไหน